คุณผู้ชมค่ะพูดเรื่องการจราจรบ้านเรานิดนึงดีกว่า

ว่าอาจจะต้องเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้

ปวดแล้วเกินแบบ เออ ทนไม่ไหว สดๆร้อน

คือมันแบบว่าจะมีความแบบอดทนอดกลั้น

เคยทีนึงอันนี้ประสบการณ์ตรงเลย
คุณรู้ไหมดิฉันว่าคุณก็เคยเหมือนกัน

จากนั้นมันจะเริ่มหนาว

และรีบไปให้ถึงห้องน้ำให้เร็วที่สุด

รีบใจเนี่ยพุ่งจดจ่อว่าจะต้องไปห้องน้ำอย่างเดียวเพราะว่า
เนื้อมันมาแล้วคุณผู้ชมเนื้อมันมาแล้ว
ไม่ต้องแปลกใจเลยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ระหว่างที่กำลังขับรถท่องเที่ยวชมเมืองเขาอยู่นั้น
ลูกสาวตัวน้อยตะโกนขึ้นมาบอกว่า
คุณพ่อค่ะหนูปวดอี้

มองไปข้างทางมีแต่ต้นไม้เอาไงดีวะ
ลูกสาวก็ปวดอี้ไม่ไหวแล้วเอาไงดี
คุณพ่อก็เลยใส่สปีดเหยียบคันเร่งเอาให้มันมิดใหม่

เพราะไม่งั้นลูกอี้บนรถแน่คุณผู้ชม
แต่ว่าเจ้ากรรมคุณผู้ชมค่ะแจ็คพอร์ตแตกเลย
เจอกับรถคุณตำรวจเข้าระหว่างทางก็เลยโดนเลยค่ะ
โดนเรียกจ่ายค่าปรับเพราะว่าขับรถเร็วเกินกำหนด
คุณพ่อภูริก็พยายามอธิบายเหตุผลว่าเออ
คุณตำรวจครับพอดีลูกสาวผมปวดอี้ไม่ไหวแล้ว

อยู่บ้านเมืองเขาอยู่บ้านเมืองเราก็กฎก็เป็นไปตามกฎนะ

จ่ายเสร็จลืมเอ้าลูกยังไม่ได้อี้เอาไงดีอะลูกยังไม่ได้อื้อเลยเอาไงดีแล้วก็
เลยว่าเอาไงลูกจะอื้อตรงไหนดีซึ่งคำตอบของคุณตำรวจบอกเลยว่างานนี้ช็อต feel ของจริง
คุณผู้ชมไปฟังคุณพ่อภูริเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ

ขับมาตั้งหลายวันก็ไม่เห็นตำรวจเลย
แล้วพอลูกปวดอึปุ๊บผมก็เลยเหยียบคันเร่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ

เริ่มเหยียบปุ๊บตำรวจสวนมาเลย
ตำรวจเขาก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็มาจับเรา

ก็ถามตำรวจว่าเออแล้วลูกผมจะไปเข้าห้องน้ำได้ที่ไหน

ตำรวจบอกว่าจอดตรงข้างต้นไม้เนี่ย

คุณแอนเขาก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่าง
ที่จะให้ลูกเข้าห้องน้ำข้างทางได้อยู่แล้ว
เชื่อเมียก็ไม่โดนตำรวจจับแล้ว
ก็เมียบอกแล้วว่าเลือกเอาสักพุ่มนึงนะ

แต่ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความถูกต้อง

พ่อก็ห่วงลูกไงเออให้ลูกสาวเข้าห้องน้ำแบบถูกสุขอนามัยดีกว่า

เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวเข้าโรงเรียนแล้วทั้งคู่

รอดูผลงานพี่แอนแล้วกันเนาะ